วันที่หนึ่งนะฮะวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
เรามีมาฝากกันหลากหลายพื้นที่นะไปเริ่มดูที่วัดทรงเสวยกันก่อนครับ
ประชาชนก็เดินทางไปที่สาราการประเรียนเพื่อนำสิ่งของนะอาหาร
ข้าวหวานขนมนมเนยน้ำแดงต่างของเล่นเด็กเสื้อผ้าที่เป็น
สีแดงไปถวายไอ้ส้มฉุน ส้มฉุนเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตาม
ความเชื่อของชาวบ้านที่สร้างรูปปั้นตั้งไว้ที่สาราแห่งนี้
เนื่องจากว่าหลวงปู่คล้อยเจ้าอาวาสองค์แรกรักและเอ็นดูมาก
กับเจ้าส้มฉุนนะฮะเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งออกมาปรากฏให้ชาวบ้าน
เห็นตลอดเลยนะผ่านมาก็มีคนกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็สมหวังกันไปตามตามกันกับเจ้าส้มฉุนเนี่ยแหละครับนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยมีการจุดประทัดแก้บนไปกว่า แปดพัน นัดแล้วก็ที่ปลายประทัด
มันมีเลขปรากฏขึ้นเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมไปดูแล้วกันว่ามันคือเลขอะไร
นะที่ปลายประทัดจากการจุดอันนี้เสร็จมันก็ปรากฏเลขขึ้นมานะ
มีทั้งแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดหนึ่งสาม แล้วก็แปดห้าหกนะฮะ
คนที่เขาไปจุดเขาก็ไปดูปลายประทัดแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคกันต่อไป
ค่ะ จากไอ้ส้มฉุน ครับ
ไปต่อกันที่กุมารทองจุกดำ อืม
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
คือมีหลายจุดแหละในวัดเนี่ยแต่จุดนี้พลาดไม่ได้จริงๆ
อยู่ทางขึ้นสาราค่ะดิฉันเคยไปนะคะ
เป็นลักษณะแบบโบราณอายุเก่าแก่เขาบอกเป็น
คือไม่ได้เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่นะ
เป็นสิ่งเก่าแก่อายุประมาณหนึ่งร้อยปีค่ะยืนอยู่แบบเนี้ย
ใส่แว่นดำเนี่ย เขาบอกว่านักเสี่ยงโชคเนี่ยมาแก้บนกันเยอะเลย
มีทั้งน้ำแดงมีทั้งอาวุธปืนเสื้อผ้าชุดทหารรถเด็กเล่น
หาจุดวางแทบไม่ได้เอาดูความศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน นี่ฮะ
หาของจุดวางแทบไม่ได้แล้วนี่คือของแก้บนนะ
จะแทรกตรงไหนดี เออนอกจากนี้นะคะธนบัตรเนี่ย
ตามตัวตามซอกตามมุมของตัวกุมารเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าบางรายวิธีการก็คือขอโชคขอลาบเอาธนบัตรของตัวเองออกมา
แล้วก็ไปเหน็บไว้ที่จุดใดก็ได้และหลังจากนั้นหยิบคืนไป
และจะเอาตัวเลขท้ายธนบัตรไปเสี่ยงโชค
เดินทางมาขอโชคกุมารจุกดำบอกว่าเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตั้งใจขอค่ะเรื่องสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงที่สำคัญ
ขอโชคลาภไปด้วยก็แลกธนบัตรไปนะคะ
จะเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็เผื่อมีโชคบ้าง
อันนี้ทีมข่าวเราไปถามเขาก็เลยบอกรายละเอียดมานิดหน่อย ครับ
ต่อเลยนะคะไปที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวไปที่ไหนล่ะเนี่ย
น้องเล็งทรายครอบคลุมหลายตำบลนะคะ
นอกจากจะเล็งทรายแล้วเล็งเลขกันด้วยนะ
ไปที่ต้นตะเคียนคุณผู้ชมโฟกัสให้ดีนะคะ
ให้ถูกจุดนะคะชาวบ้านแห่ไปเส้นไหว้ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทองภายในศาลา
ภายในสาราที่เนี่ยเนี่ยนั่นอะคุณเห็นไหม
ตะเคียนต้นนี้เนี่ยถูกนำมาไว้ที่นี่ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี ห้าเก้า แล้วนะ
ชาวบ้านมาค่ะรูปได้คลำได้รูปได้คลำได้ รูปได้ถูได้
เอาแป้งถูด้วย รูปได้และถ่ายได้แต่ แต่ถูกแล้วต้องกลับมาแก้บนนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าเห็นตัวเลขเนี่ยหนึ่งหกสามกับสามสามเอ้าเนี่ยคุณคุณดูสิเห็นเปล่า
เห็นไหมดูให้เป็นหนึ่งเป็นหกเป็นสามนะ ไหนอะ ชาวบ้านเขาเห็นเขาบอกมา
เอาขณะที่ที่วัดหาดทรายงามเลขที่ห้าหมู่สิบสามตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครสวรรค์นะฮะ
ชาวบ้านเขาขุดเรือโบราณมาสองลำจากลำน้ำปิงขึ้นไปไว้ที่วัด
ลำแรกยาวแปดเมตรกว้างหกสิบเซนอีกลำขนาดใกล้เคียงกัน
ลำที่สองคาดว่าเป็นไม้ตะเคียนนะฮะทั้งสองลำเนี่ยอายุน่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปี
หลังจากนำขึ้นมาได้ที่วัดเนี่ยชาวบ้านก็ไปกราบไหว้บูชานะครับ
แล้วก็ถูก ได้โชคได้ลาบกันหลายคนเหมือนกันก็นำสิ่งของไปกราบไหว้
ขอพรนะฮะน้ำแดงชุดไทยส่วนเมื่อคืนเนี่ยนักข่าวเราไปซุ่มดู
ก็มีชาวบ้านมาฮะดึกก็มามาถูมาไถ
บางคนก็บอกที่ฉันเห็นเลขแปดที่ฉันเห็นเลขหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะเอาปิดท้ายที่เรื่องแปลกเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
คุณบุญชูเหมือนชอบนะคะเป็นชาวบ้านตำบลนารุ่งอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
เอาหายโบราณไปตั้งไว้อยู่ในบ้านตัวเองนี่แหละให้คนมากราบไหว้
ทำไมล่ะทำไมต้องตั้งให้คนมากราบไหว้
เขาบอกว่าเขาไปขุดเจอเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วมันไปเกิดเหตุการณ์ตะลึงตึงถึงสองครั้งด้วยกัน
เขาบอกว่าเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือป้าละเอียดป้าละเอียดเป็นชาวอำเภอเดียวกันนี่แหละศรี ขอรภูมิ นี่ อะไรอะ
มากราบไหว้นี่ป้าละเอียดนะในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
ป้าละเอียดช่วงที่กำลังไหว้หายอยู่ และชาวบ้านก็เชื่อว่าป้าเนี่ยจะต้องถูกปู่นาคราชเข้าสิง
เพราะว่าจู่คุณป้าล้มตึงลงไปเลยค่ะแล้วก็ตะโกนออกมาเป็นตัวเลข
และอันนี้คือเหตุแปลกๆครั้งแรกนะครั้งที่สองคือเมื่อวานนี้เองค่ะเหมือนเดิมเลย
ทีนี้ป้าป้าละเอียดบอกตัวเลขชัดแบบนี้เลยหกแปดห้าเข้าสิงแบบนี้สองครั้งสองหน
เขาเชื่อว่าแบบนั้นนะเชื่อว่าเข้าสิงนะและย้ำตัวเลขด้วย
และหลังจากนั้นก็ออกจากร่างไปซึ่งชาวบ้านไม่พลาดค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเลขตามที่ป้าละเอียดบอกซึ่งเชื่อว่าปู่นคราชเข้าสิง
เอาไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อค่ะ
ย้ำแบบนี้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเสมอ
คุณผู้ชมก็ดูไว้เป็นความบันเทิงแล้วกันนะครับ